ที่จังหวัดแพร่นะคะได้จัดพิธีเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน
ข้าวถุงราคาประหยัดล็อต สิบเก้า โดยจัดขึ้นที่ปั๊มปตท พี ที ที Station ในเครือเอปิโตรเลียม
สาขาแยกพญาพลอำเภอเมืองแพร่ นางอารีเหลืองฮิรันพาณิชย์จังหวัดแพร่เผยว่า
กระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนจำหน่ายข้าวสารบรรจุถุงราคาประหยัด
เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชนและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายข้าวสารบรรจุถุง
โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ร่วมกับบริษัทแพร่รุ่งเรืองอินเตอร์ไรซ์ สองพันเจ็ด จำกัด
ผู้ประกอบการ พี ที ที Station จังหวัดแพร่ หอการค้าจังหวัดแพร่
และ วาย อี ซี จังหวัดแพร่จัดจุดจัดจำหน่ายข้าวสารบรรจุถุงราคาประหยัดรวม สิบเอ็ด แห่ง
ทั้งที่บริเวณหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ โรงสีแพร่รุ่งเรืองอินเตอร์ไรซ์ สองพันเจ็ด
ตำบลแม่หลายอำเภอเมือง และที่ปั๊มน้ำมัน พี ที ที Station เก้า แห่ง
โดยจะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป